คุณผู้ชมฮะอาจารย์สุภาพมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับก็ติดตาม
เรื่องของจำนวนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าและผู้เสียชีวิต
ที่มียอดเพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันจนวันนี้
สูงสุดตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า มานะครับ

มันอาจจะไม่ใช่ยอดจริงหรือเปล่า

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

คุณบุ๊คครับคุณดาวครับ ครับ
ตัวเลขติดเชื้อโควิดวันนี้มีทั้งตัวเลขที่อยู่ในระบบ
และมีทั้งตัวเลขที่เกิดจากการประมาณการในเชิงสถิติ
เอาตัวเลขในระบบที่จะแถลงข่าววันนี้ก่อน

แปลว่าทำสถิติใหม่รบสถิติเก่าอีกแล้ว

นี่คือตัวเลขในระบบ
แต่ตัวเลขจากการติดเชื้อที่ไม่อยู่ในระบบ
แล้ววันนี้เป็นตัวเลขที่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์บางฉบับ

เขาพาดหัวว่ากอทมติดเชื้อเงียบ

แต่ไม่แสดงอาการ

ตัวเลขนี้มาจากไหนมาจากใคร
หมอเฉลิมชัยบุญยริพันธ์เป็นใครครับ
เป็นรองประธานกรรมธิการสาธารณสุขของวุฒิสภา
แล้วตัวเลขที่คุณหมอประเมินออกมาเนี่ย

มันมีความน่าเชื่อถือได้แค่ไหน
ต้องฟังสิ่งที่คุณหมอเฉลิมชัยโพสต์
เริ่มต้นเนี่ยท่านบอกว่า
ประมาณการว่ากรุงเทพน่าจะมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนราย

เอาแล้วแล้วเอาตัวเลขนี้มายังไง
มาจากวิธีการคาดเดาหรือประเมินได้สองวิธีดังนี้
หนึ่งประเมินจากองค์ความรู้ที่บอกว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสหนึ่งร้อยคน
จะแสดงอาการเพียงยี่สิบคน
แล้วติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการถึงแปดสิบคน
ขณะที่กอทมพบผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
เป็นการตรวจพบผู้ติดเชื้อที่มีอาการในระบบ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ คน

ให้คาดได้ว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการเป็นสี่เท่า
ก็คือสี่แสนกว่า
แต่ว่าในการตรวจของกอทมเนี่ย
เขาได้ตรวจเชิงลุกผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการไปแล้ว
หมื่นเก้าไปหักออกจากที่ประมาณการไว้สี่แสนหนึ่ง
จึงคาดว่าจะเหลือผู้ติดเชื้อ
ที่ไม่แสดงอาการอยู่อีก สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าคน

ประเมินจากการพบสัดส่วนของผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการด้วยการชุดทดสอบตนเองที่บ้าน
แล้วพบว่ามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ทดสอบทั้งหมด
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เอามาคำนวณประชากรของกอท
มตามทะเบียนราช ที่คำนวณไว้ที่ทะเบียนราชเนี่ยตัวเลขณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกสาม
กอทมมีคนอยู่ในทะเบียนราษฎร์ ห้าล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน
ฉะนั้นจึงคาดว่ามีผู้ติดเชื้อ หกแสนสี่หมื่นสองพัน กับแปดสิบเอ็ด คน
ก็เหลือผู้ที่ติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการอยู่ประมาณห้าแสนคน
นี่ตัวเลขการประมาณการ
เออ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จริง
จะวางแผนรองรับกันยังไงครับ
คุณหมอเฉลิมชัยท่านก็มีข้อแนะนำว่า
ความรับผิดชอบในกอทมจำเป็นที่ต้องวางระบบ
เพื่อรองรับผู้ตรวจพบผลบวกจากชุดทดสอบเอง
ดังกล่าวซึ่งทางการได้ประกาศว่า
จะแจกให้กับประชาชนบางส่วน
ถ้าตรวจพบผู้ติดเชื้อในกอทม สี่ถึงห้าแสนรายดังกล่าว
เกือบทั้งหมดจะเป็นผู้ติดเชื้อไม่แสดงอาการ
จึงสามารถกักตัวอยู่ที่บ้านได้
มีเพียงส่วนน้อยที่อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลหลัก
การจัดระบบความพร้อมของผู้ที่กักตัวอยู่บ้าน
เพื่อให้ทราบการเปลี่ยนแปลงและแจ้งผลไปที่โรงพยาบาลหลักโดยเร็วทุกวัน
เพื่อจะรับรองการดูแลผู้ติดเชื้อที่บ้าน
นี่เห็นไหมครับว่าตัวเลขสมมุติฐานนี้ มันจะเป็นจริงหรือใกล้เคียงแค่ไหนก็ตามแต่
แต่ว่ามันน่ากลัว และก็มีคนเชื่อเยอะเสียจริงด้วยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนั่งไม่ติดหรอกครับ
ท่านก็ประชุมทางไกล นายกไล่บี้คุมโควิด

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญสูงสุดตอนนี้ คือประสิทธิภาพการบริหารจัดการของแต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับ
ดูในโพสต์ของบังซาที่เป็นข่าวไปเมื่อกี้เนี่ย
จะเห็นว่าทุกอย่างมันเกินขีดความสามารถมันล้นไปหมด
ทุกภาคส่วนอยู่ในภาวะเดียวกันหมด
คือล้นมือเอาไม่อยู่เป็นภาวะฉุกเฉินไปทั้งหมด

ระบบสาธารณสุขของเราเราไม่เคยเจอภาวะการแบบนี้มาก่อนนี่ครับ
เราอยู่ในภาวะการทำงานแบบไล่แก้ปัญหาไล่อุดช่องโวไปเกือบทุกเรื่องทุกจุด
แล้วถ้ามันเจอกันมากอย่างที่ประมาณการกันจริงจะทำยังไง
คือถ้าตรวจไม่เจอหมดเรื่องไปครับ
แต่ถ้าตรวจเจอว่าติดโควิดจะทำยังไง
เอาท่านลองฟังคำตอบจากรองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาธนาดิเรก
ท่านบอกว่าถ้าเจอผลเป็นบวกให้ติดต่อกักตัวที่บ้าน
วิธีการคือให้แจ้งสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ต่อหนึ่ง
หรือเพิ่มเพื่อนไปกับเพจของสปสชในระบบไลน์
ส่วนคนที่ไม่สามารถดูแลที่บ้านได้
หรือศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาล

จัดเป็นผู้ติดเชื้อเข้าข่ายตามนิยายของกรมควบคุมโรค

หวังว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ย
มันจะเป็นตามระบบที่วางไว้

ไปอยู่บ้านแล้วติดต่อกันไม่ได้
ติดต่อยังไงยังไงก็ไม่ได้
ระบบไม่รองรับต่างนานาขึ้นมาอีก
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วมันจะเป็นข่าวสะเทือนใจทุกวัน
มันสะเทือนใจเพราะว่า

มันปฏิบัติตามได้ไม่หมด
แล้วก็มีข่าวพาดหัวในธรรมนองนี้
ให้สลดใจเป็นรายวันครับ
วันนี้ในไทยรัฐก็หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พาดหัวใหญ่

นอนร่ำไห้กับศพในคอนโด
สบคแฉเองดับคาบ้านห้าราย
ท่านลองนึกภาพตามดูสิครับ
ว่าสิ่งที่เด็กเจ็ดขวบต้องเจอเนี่ย
มันน่าอาณาจใจน่าหดหูใจแค่ไหน
วันนี้แค่นี้ยังไม่พอ
วันนี้ก็สลดใจกับเรื่องนี้อีก
ล่าแก๊งแฮ็กมือถือขายโคต้าวัคซีน

คนที่ตกเป็นเหยื่อนี่หลายพันคน

ใครที่หากินกับวัคซีน

ได้ประโยชน์กับวัคซีน
หากินบนความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชน
ไม่เชื่ออย่างอื่นก็ต้องเชื่อกฎแห่งกรรมครับ

วันหนึ่งกรรมมันจะไล่ล่าตามทัน
แล้วคุณก็จะไม่มีความสุข
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ